หลายคนแชร์ข่าวกันเยอะบอกว่าพี่โป๊งเหน่งตลกชื่อดังนี่นะคะ

แต่พอไปถามลูกชายเขาเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

ว่าลูกชายพี่โป๊งเหน่งเนี่ยยืนยันว่า

ค่ะคุณเฮงลูกชายพี่โป๊งเหน่งให้ข้อมูลกับบันเทิงไทยรัฐ

ที่มีข่าวว่าคุณพ่อปอดทะลุ

ปอดของคุณโป๊งเหน่งเป็นมานานหลายปีแล้วค่ะ

แต่ที่สุดหนักรอบนี้ก็คือโรคไตค่ะ

จะเข้ารับการฟอกไตเป็นครั้งแรก

คุณพ่อโป๊งเหน่งเนี่ยอาการหนักจริงแต่ว่าใจสู้ค่ะ
แล้วก็กำลังใจดีมากฝากขอบคุณทุกกำลัง
ที่ส่งให้คุณโป๊งเหน่งแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ

เชิญยิ้มค่ะเดินทางไปเยี่ยมพี่โป๊งเหน่ง
แต่ว่าใช้วิธีการวีดีโอ

พี่นุ้ยค่ะเปิดกล้องให้แฟนดูสีหน้าสีตาของพี่โป๊งเหน่งกันด้วยนั่นเองนะคะ
ตั้งแต่เป็นข่าวว่าป่วยหนักเดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยค่ะ

สดใสทุกคนพี่โป้งเหน่งมีแฟนแฟนแฟนคลับ เอฟ ซี เยอะแยะมากมาย

พี่บอกเขาเลยบอกเขาเลยขอบคุณเขาขอบคุณเขาหน่อย

โป้งเหน่งมีแฟนแฟนแฟนคลับ
ได้ยินเสียงพี่โป้งเหน่งไหมพี่โป้งเหน่งบอกขอบคุณทุกคนนะคะ
ในคลิปเนี่ยพี่นุ้ยยืนยันอีกเสียงนะว่าอาการของพี่โป๊งเหน่งเนี่ย
อาการดีขึ้นเรื่อยก็เชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ย
จะกลับมาสร้างเสียงหัวเราะให้แฟนได้อีกครั้งนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอให้หายไวแล้วกันนะคะ